วัยรุ่นอายุสิบหกปีฮะ
่องเข้าไปขโมยของนะครับในบ้านของสมาชิกอบจเขา
หลังถูกจับเจ้าตัวสารภาพว่าต้องการเงินนะฮะไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ส่วนตอนแรกเนี่ยคือเข้าไปแล้วตำรวจหารอบแรก

เขาบอกว่าเขามีวิชา

ตำรวจสพนสุวรรณนะครับรับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายงัดบ้านเลขที่หกสิบ
ที่ตะบนทุ่งจังหันอำเภอโนนสุวรรณครับของนายอดิสา จันมณี
เขาเป็นสมาชิกสภาจังหวัดบุรีรำครับ
จึงประสานหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินเข้าไปตรวจสอบ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้นมีนางสาวพิมพนิษฐ์จันมณี
ลูกสาวเจ้าของบ้านนะครับพาตำรวจกับพี่กู้ภัยกว่าสิบคนนะ
หากันหาทั้งชั้นล่างหาทั้งชั้นบนก็ไม่เจอสักทีคนร้ายตามที่แจ้ง
คาดว่าคนร้ายน่าจะหนีไปแล้วจึงเตรียมยุติการค้นหา
แต่คุณผู้ชมครับระหว่างนั้นพี่กู้ภัยเนี่ยฮะเนี่ยคนนี้ฮะ
เขาบอกเขาติดใจก็เลยเดินกลับขึ้นไปหาที่เตียงใต้เตียงสูงประมาณแปดสิบเซนติเมตร
หลังนี้ฮะเตียงหลังนี้แหละนะครับมีผ้าคลุมเอาไว้
พอเปิดผ้าออกจ๊ะเอครับเจอคนร้ายเนี่ยนะฮะหลบอยู่
จึงรวบตัวเอาไว้ได้เขาพลางตัวยังไงครับคุณผู้ชมที่เขาบอกเขาเรียนมา
เรื่องต้นพบว่าเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีครับเนี่ยฮะ
รับสารภาพว่าต้องการหาเงินไปซื้อยาบ้ามาเสพ
ส่วนที่หาตัวเขาไม่เจอนะหรือในตอนแรกเนี่ยเพราะว่าเขาใช้วิชาพรางตัว
เขาบอกเขาเรียนมาเรียนมาในสถานพินิษฐ์นะฮะ
เดี๋ยวเขาคงจะให้ทำท่าให้ดูว่าตอนพลางตัวเนี่ยพลางยังไงนะครับ
คือจะเป็นการนอนคว่ำหน้าครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ยกก้นขึ้นไปติดเตียงนะครับ
ตรงกลางมันก็จะว่างใช่ไหมส่วนมือกับเท้าเขาบอกว่าก็เอาเศษผ้าเนี่ยมาบังเอาไว้
โดยใช้นะฮะวิธีปีนขึ้นไปบนหลังคาห้องครัวแล้วก็งัดฝ้าเพดานลงมา
คุณผู้ชมครับแต่ว่าเรื่องของ ประวัติของเขาเนี่ยน่าเป็นห่วง

นางแสงเดือนรักมณีท่านเป็นกำนันตะบนทุ่งจังหัน

วัยรุ่นคนนี้อายุสิบหกปีเนี่ย
งัดบ้านสมาชิกอบจเนี่ยนะอยู่กับตากับยาย
พ่อแม่แยกทางกันมีพี่น้องสามคนด้วยกัน

ก็ขอให้พี่กำนันนะเอาเด็กไปดูหน่อยนะครับ

เด็กมางัดรถยนต์ขโมยเงินนะฮะ
เพื่อนบ้านแถวบ้านกำนันก็โดนกับเขาด้วย
จนเด็กถูกส่งเข้าสถานพินิษฐ

แล้วยังไงรู้ไหมที่ผมบอกว่ามันน่าเป็นห่วง
น้องชายสองคนเนี่ยนะฮะไอ้แปดกับสิบเอ็ดเนี่ย
ก็เพิ่งจะไปขโมยเงินในศูนย์เด็กเล็กของหมู่บ้าน
คือส่วนตัวเนี่ยกำนันบอกว่า
โอ้โหหน่วยงานไหนกำนันเอาไม่อยู่แล้ว
มาเอาเด็กสามคนนี้ไปดูแลหน่อย
เพราะว่ายายเนี่ยยายอายุหกสิบปีที่เลี้ยงมาเนี่ยนะ
บอกว่าหลานสามคนจะมีพฤติการเรียนแบบกัน
เห็นพี่ขโมยน้องก็ทำไงนะฮะ
แล้วเด็กสิบหกน่ะนะฮะเป็นขโมยซะแล้วน่ะ

เด็กสิบเอ็ดขวบเห็นก็ทำตามนะปุ้ย

เขาไม่รู้ว่าผิดอะนะไอ้เด็กสิบหกเนี่ยอาจจะรู้
แต่ไอ้แปดกับสิบเอ็ดเนี่ยนะครับอาจจะเอาเห็นพี่ทำก็เลยทำบ้าง
ก็เลยบอกว่าหน่วยงานไหนที่สามารถดูแลได้นะครับ
ที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรำนะครับ

อยากจะให้หลานเป็นคนดียายก็บอกแบบนั้น

ตอนนี้นึกถึงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรำ

ลองประสานไปหน่อยนะครับเอาเด็กไปขัดเกลาซะ
อายุยังน้อยอนาคตของชาติเป็นอย่างนี้ซะแล้วนะฮะ

เรื่องต้นนะครับตำรวจสพนสุวรรณนะฮะ
แจ้งข้อหาน้องยังไงก็ต้องแจ้งนะครับ

แล้วก็แจ้งให้ผู้ปกครองก็คือตากับยายนั่นแหละ
มารับทราบข้อหาด้วยก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ
ตามขั้นตอนแล้วก็ตามอายุของน้องด้วยครับ